กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมสุทินคลังแสง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานครับต้องขออนุญาตกลับเรียนว่า
กับผมขึ้นพูดตอนนี้เนี่ย
หลายท่านหรือทางบ้านอาจจะเข้าใจผิดว่าการประชุมจะปิดแล้ว
ก็ขอทำความเข้าใจนะครับว่า ผมเองทำหน้าที่เป็นคน สรุปค่อนๆ
แล้วก็จะมีเพื่อนอีกหกคนก็จะมาเก็บตกให้
เพราะฉะนั้นก็ การประชุมยังไม่จบ
ท่านประธานครับการทำงานของเราสองวันนี้เนี่ย
ต้องกราบเรียนว่าด้วยความภูมิใจ
เราได้หยิบเราได้เอากองทุกข์ของชาวบ้าน
ของพี่น้องประชาชน ทุกแผ่นดิน ทุกของชาวบ้าน
มาวางไว้กลางสภา แล้วมาคุยกัน
ผมเชื่อว่าชาวบ้านเขารอฟัง ว่าเราได้เอาความทุกข์ของเขามาเนี่ย
ได้มาคุยกันได้หาทางออกมาหาทางแก้
และแน่นอนที่สุดคนที่เขาฝากความหวังไว้ในชีวิต
ก็คือคณะรัฐมนตรี แน่นอนที่สุด
คนที่เขาฝากความหวังไว้ให้กำกับ ก็คือพวกเราฝ่ายค้าน
วันนี้ก็ได้ทำหน้าที่กันมาเกือบจะสองวันเต็ม
ผมเรียนว่าการทำหน้าที่วันนี้ในกรอบของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ก็คือการซักถามแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ
แต่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีดูเหมือนจะผิดหวัง
ท่านแสดงอาการเกลี้ยกล่อมผิดหวัง วันนี้สองวันมานี่ไม่เห็นมีความแนะนำอะไร
ไม่เห็นสักถามและแนะนำ ก็ขึ้นมาก็ด่าผมแล้วก็จะปลดผม
ท่านจะอาจเข้าใจไม่ผิดนะแต่ว่าผมกลับเรียนท่านว่าท่านอยู่ที่นี่อยู่ไหมครับ

เนื่องจากว่าการอภิปรายเที่ยวนี้เนี่ยเราใช้คนค่อนข้างเยอะ
เราเปิดโอกาสให้เพื่อนข้อหาก็เยอะ
เพราะฉะนั้นการอภิปรายจึงกระจัดกระจายเนื้อหาสาระไป
เมื่อกระจัดกระจายไปมาก บางท่านก็ทำเสร็จสมบูรณ์ในชุดเดียว
คือทั้งบอกปัญหาบอกแนวทางแล้วก็เสนอแนะไปด้วย
หลายท่านทำอย่างนั้น แต่ไม่น้อยด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลาครับ
ท่านก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นซะทีเดียว บางท่านก็ทำหน้าที่บอกปัญหาไป
ส่วนใหญ่ก็บอกปัญหาตั้งข้อสังเกต เอาแล้วก็เสนอแนะอยู่ไหนทำไมไม่มีใครบอก
นี่ไงครับอยู่ที่ผมทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยครับ ข้อเสนอแนะที่รัฐบาลจะต้องได้รับไป
หรือพวกเราจะให้เนี่ยมาฟังผมต่อไปนี้ผมจะได้บอก
แล้วทำไมต้องมาอยู่ที่ผมแล้วทำไมต้องบอกตอนนี้
ทำไมไม่บอกแต่วานนี้วันนี้ทำไมไม่บอก ถ้าจะบอกให้ถูกต้องและดีที่สุดก็คือ
หลังจากเราตั้งข้อสังเกต หรือจะบอกว่ากล่าวหาไปก็ได้
ก็อยากฟังท่านตอบก่อน ฟังว่าท่านตอบถูกตอบผิด
คิดถูกคิดผิดวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูก
คำเสนอแนะมันจึงจะถูกต้อง ถ้ากล่าวหาหรือบอกไปปั๊บเสนอแนะไปด้วยอะ
ไม่ตรงใจนะฮะ บางครั้งนี่พูดไปแล้วท่านตอบมา
เออท่านรู้ดีแล้วนี่เข้าใจแล้วนี่ก็ไม่ต้องไปแนะนำ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำวันนี้จึงเป็นคำแนะนำที่หลังจากเสนอแนะ
และหลังจากฟังทัศนติหลังมุมมองของท่านต่อปัญหาเหล่านั้น
จึงจะเป็นคำถามและดีที่สุด ท่านประธานครับกองทุกข์ที่ว่านี้เนี่ย
มันก็เป็นกองทุกข์ที่เกิดจากคณะรัฐมนตรีได้ ชุดนี้เนี่ยเกือบสามปี
บวกกับชุดเก่าก็หกเจ็ดปี ก็ต่อต่อต่อกันมา
ความทุกข์ที่จะบอกและบอกกันมาวันสองวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเกินความคาดหมาย
หวั่นแล้วเกรงอยู่แล้วเราบอกอยู่แล้วว่าจะเกิดความทุกข์อย่างนี้
คาดหมายแล้วจะต้องมีอย่างนี้สักวันหนึ่ง ถ้านายกยังเป็นแบบนี้
คณะรัฐมนตรียังเป็นแบบนี้ ต้องถึงวันนี้สักวันหนึ่ง
หมายความว่าในสภาชุดนี้นี่เราอภิปรายหนึ่งห้าสองเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
บอกแล้วแนะนำแล้ว แล้วก็อภิปรายไม่ไว้วางใจสองครั้งแล้ว
รวมห้าครั้ง ถ้าจะลำดับความย้อนหลังดีๆท่านนายกและรัฐมนตรีดูดีๆนี่
ปัญหาที่เกิดวันนี้เราบอกมาเป็นลำดับ เตือนมาเป็นลำดับ
บอกเหตุส่งสัญญาณเตือนภัยมาเป็นลำดับแล้วก็ถึงวันนี้จริงๆ
เพราะอะไร อยากจะให้ฉายสไลด์อันที่หนึ่งหน่อยว่า
เราลำดับปัญหายังไงมาตลอดเราบอกตลอดว่าวันนี้จากลำดับตั้งแต่วัน
ปีหกสองจนถึงวันนี้นี่มันเป็นยังไงสไลด์ที่หนึ่งขึ้นหน่อย
มีไหมครับ หลับหรือยังเจ้าหน้าที่ ขอสไลด์ที่หนึ่งครับ
ถัดไปครับเนี่ยครับ บอกแล้วว่าสถานการณ์มันจะดิ่งดำลงมาตลอดนะ
ก่อนโควิดนี่ ก่อนโควิดจะมายังไม่มีโควิดนี่
วันนี้มันตกแล้วนะหนี้มันเริ่มสูงทั้งทั้งหนี้ประเทศหนี้ประชาชน
นี่ก่อนโควิด ถัดมาครับดำลงอีกก็คือมีโควิดมาปั๊บ
แล้วหนี้ก็เพิ่มอีกสองตัวเลย นั่นคือโควิด
วันนี้นี่ค่าคลองชีพพุ่ง รายได้ตก
แต่ผมบอกว่านี่คือ stagflation มันคืออะไรยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะ
สไลด์นี้พอครับอันนี้คือลำดับ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้คือทุกกล่องที่สาม
ทุกข์คือค่าคลองชีพสูงขึ้น
นี่เพราะฉะนั้นที่คุยกันมาสองวันอยู่ตรงนี้
หลักใหญ่ใจความกองทุกข์จึงแยกออกเป็นสามสี่กองหนึ่ง

กองทุกข์ที่สองก็คือทุกข์คือปัญหาสังคม
ซึ่งมันก็ต่อเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจ
ทุกกองที่สามก็คือจากการเมืองก็คุยกันทั้งวันด้วย
แล้วนอกจากนั้นก็เป็นทุกข์ปลีกย่อยก็คือ
ทุกอันเป็นห่วงเกี่ยวกับปัญหาเหมืองทองอัครา
ทุกอันเป็นหาเกี่ยวกับมลพิษฝุ่นพิษ
ทุกเกี่ยวกับรัฐบาลคอร์รัปชันโครงการนั้นคอร์รัปชันโครงการนี้
เพราะจะเป็นจะตายอยู่แล้วก็ยังมีการคอลลับชั่น
ก็เป็นทุกข์เพื่อนก็ระบายกันมาทั้งวัน
อันนี้คือทุกข์ที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้
หลังจากบอกแล้วนี่ผมก็จะบอกว่า
รัฐมนตรีที่ตอบกันมาทั้งวันนี้มองยังไง แล้วก็จะเสนอแนะกลับไป
ท่านประธานที่เคารพครับทุกแรกที่สุดเลยก็คือ
ปากท้องทุกเศรษฐกิจ
ซึ่งเราเตือนมาเป็นลำดับลำดับวันนี้ก็มาถึงจุดหนึ่งก็คือ
จุดที่เรียกว่า แพงทั้งแผ่นดิน
แล้วก็จนทั้งแผ่นดิน แล้วก็จะพังเลยแหละแผ่นดินนี้
อันนี้คือสำคัญสุดก็คือเศรษฐกิจทุกยังไงบ้าง
ค่าคลองชีพมันสูงขึ้นทุกตัว ทุกตัวครับท่านประธานครับ
ผมบอกท่านเลยว่ารัฐมนตรีที่ตอบนายกมาตอบ
นี่บางครั้งแกล้งไม่รู้ รัฐมนตรีพาณิชย์
ที่จริงสินค้ามันมี แปดพัน กว่ารายการ สินค้าควบคุม แปดพัน กว่ารายการ
ท่านเลือกหยิบเอาตัวที่มันราคาไม่ตกมาประมาณสิบกว่าตัวเมื่อเช้าเนี่ย
อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดฟังไปก่อนนะครับ
ผมบรรยายสภาพความทุกข์ก่อนท่านประธานที่เคารพ
เกี่ยวกับอาหารการกินนี่สำคัญเลยคน ปัจจัยสี่เรื่องกิน
อาหารทั้งหมดจากการสำรวจนะครับขึ้นราคาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาหาร
ก็นับกันพูดกันทั้งวันก็หมู อันนี้ชัด นะครับ
นอกจากหมวดอาหารแล้วนี่การเดินทาง มนุษย์นี่สัญจรไปมาเดินทาง
สุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิบอกแล้วในกรุงเทพเห็นชัดเจน
ทางด่วน รถเมย์ขึ้น สามสิบสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
เรื่องอะไรอีกที่มันขึ้น ก็ขึ้นเกือบทุกรายการ
และสำคัญที่สุดมันขึ้นแล้วทำให้ทำมาหากินไม่ได้
ขึ้นแล้วไปมีผลต่อตัวที่สองก็คือรายได้ตก
อย่างอื่นขึ้นปั๊บไม่มีกินก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ไอ้หมวดนี้พอขึ้นปั๊บ
มันไปกระทบกับรายได้ตกลงทันทีหากินไม่ได้
เกิดภาวะของแพงแล้วก็ไม่มีเงินใช้จ่าย
นั่นก็คือ ปัจจัยการผลิต
ปุ๋ยครับพูดกันมาตลอด
ปุ๋ยนี่มันพุ่งขึ้นเฉลี่ยเรื่องนี้ร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เอายกตัวอย่างง่ายก็แล้วกันว่า
ยูเรียนี่ เกษตรกรนี่ขาดไม่ได้
ต้นปีที่แล้วก็ประมาณหกร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วสินค้าเกษตรอีกตัวหนึ่งที่สำคัญคืออาหารสัตว์

ท่านประธานที่เคารพครับตายเลย
นี่ไงคือตัวสำคัญเลยเกษตรกร
มันไปกระทบมันไปดึงให้รายได้ตกลงไปหมด

ท่านนายกอยู่ไหมครับท่านลำตีอยู่ไหมครับ
ชาวนาในเขตชนประธานไปดูอีสานบ้านผม
หรือเขตไหนก็แล้วแต่แม้แต่ภาคกลาง

น้ำเจิงน้องนี่ แต่ไม่อยากทำนาแล้ว

ไม่มีกำลังใจจะทำไม่ทำปล่อยมันไว้งั้นนะ
ถามไทยได้ความเขาก็มีเหตุผลนะ
ทำทำไมก็ปุ๋ยมันแพงขนาดนี้
ยาฆ่าแมลงแพงขนาดนี้ขึ้นสองร้อย

เอาส่วนราคามันตกสวนทางลงมาอีกสองร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน

นี่คือรายการหนึ่งที่มันแพงขึ้น

ไฟฟ้าปรับขึ้นเท่าไหร่นี่
ไฟฟ้าปรับขึ้นเท่าไหร่ก็เกือบยี่สิบ

ภาพ อนามัยเราเนี่ย

ราคาหรือต้นทุนการผลิตทำนาเนี่ย

นี่คือราคาสินค้าที่มันขึ้น

เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่พูดกันมากความ

ราคาสินค้ามันขึ้นแทบทุกตัว

ทีนี้ไอ้นั้นคือด้านสินค้าซึ่งมันแพงขึ้น

รายได้เกษตรกรรายได้คนในประเทศ
เป็นที่ทราบดีว่ามันตกมาตลอด
มันตกมาตั้งแต่พอรัฐมนตรีชุดนี้เข้าปั๊บ

ราคาสินค้าเกษตรพืชผลทางการเกษตรมันตกยาวอยู่แล้ว
ค่าแรง ท่านประธานครับ
ก็บ่นกันมาทั้งวันเลยนี่ค่าแรงไม่ได้ปรับมากี่ปี

นอกจากคนในภาคเกษตรสินค้าเกษตรไม่เป็นราคาแล้วนี่

สองวันนี้ก็พูดกันมากเรื่องคนตกงาน

ทางเราก็บอกว่าทางหลายท่านท่านพรรณิภาไม้สนใครต่อใครบอกว่า
นี่อย่างน้อยที่สุดชัดเจนเลยไม่ต้องไปเถียงกันคือ
ก็คือเคยเป็นแรงงานในระบบได้รับสิทธิ
จากสำนักงานกองทุนประกันสังคมอยู่ดี
นี่ หลุดออกประมาณหกแสนคน

ขาดคุณสมบัติเพราะคุณไม่ได้ทำงานแล้วนี่

มี รายได้มีค่ารักษาพยาบาล

หมด ไม่ต่ำกว่าหกแสนคน

ในภาคเกษตรอีกทุกภาคเนี่ย

เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก

คนละตัวเลขเลยสวนทางกัน

ตัวนี้ตัวเลขคนเข้าทำงานเยอะ

สองคนยนต์ตามช่องยนต์คนละช่อง

เขาไปเอาและหลายคนไปเอาตัวเลข
คนตกงานจริงๆไม่มีงานทำ

ตัวเลขขององค์กรแรงงานสากล

ในหนึ่งสัปดาห์ถ้าคุณได้ทำงานหนึ่งชั่วโมง

ยิ่งถ้าฟังรัฐมนตรีพาณิชย์นะ ชาวประชาหน้าใสกินอิ่มนอนอุ่นอยู่
ดีทุกอย่างดีทุกตัว เอางี้ท่านนายกครับ
ดูตัวนี้หน่อยดูสลิปดูคลิปที่สองหน่อยดูไหม
สไลด์ที่สองให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงว่าสภาพความเป็นจริงเนี่ย
ผมจริงๆผมคัดมาเท่าที่จำเป็นนะ ขอดูหน่อยสไลด์ที่สองครับ
เสียงหน่อยครับ ยิ่งลบหนูไม่ได้คนมั่งมีหนูไม่ได้คนมีตังค์
เก็บเก็บ แล้วก็สร้างร้านนี้ขึ้นมาเสียงก็ดีครับ
หนูไม่ได้มีทุนสำรองเพื่อจะมาเกิดเรื่อง เรื่องโรคระบาด
ต้องหยุดร้านต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น สุดท้ายก็มีแต่ภาระหนี้สิน
มันไปไม่ได้นะมันไปไม่ได้หนูไม่มีทุนพอที่จะไป
หนูไม่รู้จะทำยังไง หนูถึงบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ที่เริ่มจากศูนย์
มันยังง่ายกว่าเริ่มต้นใหม่ที่ติดลบ ติดลบนี่มันไม่รู้จะไปยังไงจริงๆค่ะ
ให้กำลังใจกายอย่างเดียวสู้ไม่ได้จริงๆค่ะ
ลูกก็ต้องเลี้ยงแฟนก็ป่วยไม่รู้เขาจะฆ่าตัวตายวันไหน
หนูยังไม่รู้เลย ล่าสุดเขาไม่ ไม่เข้าไปในห้อง
เขาขังตัวเองแล้วหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
หนูพยายามเต็มที่แล้ว วันนี้จะเปิดร้านหนูก็ไม่มีทุ
ลงของ เด็กๆพนัก
งานก็นั่งรอกันเต็มหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเงินในบัญชีไม่เหลือที่จะลงของขายแล้วแค่จะลงของแค่ไม่กี่พันหนูยังทำไม่ได้
เลย นะ
ท่านประธานครับ ที่จริงผมคัดมาน้อยๆนะ
มีอีกเยอะแล้วคนที่เขาอายไม่กล้าร้องไห้ออกกล้องนี่
เยอะ ตามหมู่บ้าน ตามเมือง อย่างนี้คือสภาพความเป็นจริง
แล้วยังจะมาบอกว่าเศรษฐกิจดีแล้วยังจะมาบอกว่ารายได้ยังดี
ไม่ใช่ โดยสรุปครับผมเอาย่อๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปเรื่องใหม่ต่อ
ก็คือวันที่ผ่านมานี่สามปีที่ผ่านมาคือ
รายได้ต่ำ รู้กัน รายได้ตกรู้กัน หนี้เพิ่มขึ้นรู้กัน
แต่วันนั้นของยังไม่แพง วันนี้มันมาถึงจุดที่มันซ้ำเติมก็คือ
รายได้ต่ำอยู่แล้ว แต่วันนี้สินค้ามันพุ่งขึ้น
พุ่งขึ้นมันสวนทาง ที่ร้องไห้อยู่นี่คือ
ของยังไม่แพงขึ้นนะเพียงแต่รายได้ตกต้องปิดร้าน
ปีที่แล้วปีถัดไปคือรายได้ต่ำรายได้ตกตกงาน
แต่ของยังไม่แพงนะ แล้วปีนี้พุ่งขึ้นสองร้อยเท่าขึ้น
ขึ้นอย่างเงี้ย จึงได้เรียกกันว่าเนี่ยภาวะ
ค่าครองชีพสูงแต่รายได้ต่ำเมื่อก่อนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
สินค้าจะขึ้นราคาก็ต่อเมื่อว่าโอ้ย ข้าวของดีสินค้าดี
วันนี้ปีนี้ฟ้าฝนดีชาวนามีเงินมีทอง
ในตลาดก็ขายของได้ดีคนมีเงินพ่อค้าก็ฉวยโอกาส
ขึ้นราคาสินค้ามักเป็นอย่างนั้น
หรือไม่ก็ข้าราชการจะปรับบัญชีเงินเดือนค่าการปั๊บ
จะยกบัญชีขึ้นมาปั๊บพ่อค้าก็หัวใสขึ้นก่อน
นั่นหมายความว่าพอรายได้จะดีขึ้นพ่อค้าก็ขึ้น
อันนั้นมันยังค่อยยังชั่วนะแต่วันนี้ตกต่ำลง
ไม่มีรายได้ยังขึ้นอีกมันสวนทางกันอะ
เพราะฉะนั้นนี่คือทุกข์ที่อยากจะบอก
แล้วต่อมาเกิดอะไรขึ้น นี่คือทุกชาวบ้านคือ
ถ้าเป็นเศรษฐกิจเขาเรียกว่าระดับจุลภาค
ทีนี้มันก็มาโผล่จริงระดับมหาภาค
ภาวะการเงินการคลังของประเทศภาวะของประเทศ
มันก็มาเกิดหนี้ครัวเรือน พอไปสำรวจปั๊บสภาพการแบบนี้คือ
หนี้ครัวเรือนมันจึงพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นไง
ถ้าใครบอกว่าไม่จริงหรอกผมเอาไปเมคตัวเลข
หรือเอากล้องเมคมาก็ไปดูตัวเลขที่มันโผล่
ที่มหาภาคสิ ก็หนี้ครัวเรือนมันก็พุ่งขึ้น
ว่าทีนี้มาทุกข์กับหนี้ประเทศ ก็หนี้ประเทศ
หนี้สาธารณะมันก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอะ เราเตือนแล้ว
เราก็บอกมาตั้งแต่สองปีก่อนสามปีก่อนว่า
ถ้าแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะชนเพดานหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ท่านก็บอกไม่ชน เดี๋ยวฟื้นไม่ชน เป็นไงอะ
สุดท้ายก็ชน แล้วผมเคยบอกที่นี่ด้วยว่า
อีกไม่นานคุณก็จะมาขยายเพดานเงินกู้
เดี๋ยวก็ขยายแล้ววันนี้ขยายแล้วจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้มันก็ขึ้นทุกอย่าง
นี่ไม่ได้ไปนับรวมหนี้อีกหนี้ ในสถาบันการเงินเนี่ย
เดี๋ยวโรคเก่าก็จะมาแล้วต้มยำกุ้งอะ
เพราะฉะนั้นหนี้ของประเทศสูงขึ้นหนี้ประชาชนสูงขึ้น
หนี้สถาบันการเงินสูงขึ้นหนี้ในภาคธุรกิจสูงขึ้น
หนี้ทุกตัวมันก็ขึ้นสูง นี่ก็เป็นทุกข์
เอาละ นี่คือทุกเรื่องเศรษฐกิจ
ก่อนจะไปทุกเรื่องปัญหาสังคมนะครับ
ผมกลับมาเฉลยแล้วก็มาว่ากันเรื่องนี้ก่อนว่า

หลังจากเราพูดเรื่องนี้กันไปทั้งวันนะครับ

ท่านรัฐมนตรีก็ออกมาตอบนายกเอาก่อน

เพราะอะไรก็เป็นโควิดทั้งโลก

แล้วเราก็พูดกันมาหลายรอบแล้วเรื่องนี้

จริงถ้าไปดูลำดับความที่ผมลำดับให้มาก็คือ

เอาละท่านนายกบอกว่ามันเป็นทั้งโลก

โรคโรคทั่วไปมันมาซ้ำ
แต่โรคประจำตัวของเรามันมีอยู่แล้ว

โควิดต่างคนต่างโดน

พอโดนปั๊บผมเคยเปรียบให้ฟังง่าย

เศรษฐกิจของเขาอยู่บนภูเขา

ถ้าจำได้นะครับว่าระดับเศรษฐกิจสามระดับ

ก็พอไปพอมาก็อยู่บนพื้นดิน
ถ้าแย่ก็ลงไปอยู่ก้นเหว

เคยอยู่ด้วยตีนเขา แล้วก็มาอยู่พื้นดิน พอโควิดมาปั๊บก่อนโควิดนี่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วกำลังจะ
แล้วพอโควิดมาไปอยู่ใต้เหวเลย นี่ก็คือจำแนกแยกแยะให้เห็นว่า
แม้จะโควิดด้วยกัน แม้จะเจอภัยเดียว
กันทั่วโลกแต่เขาเบากว่าเรา

ไปวินิจฉัยโรคผิด แล้วท่านก็อ้างด้วยนะรัฐมนตรีพาณิชย์ก็อ้าง
นายกก็อ้างจังรัฐมนตรีคลังก็อ้าง สหรัฐก็เฟ้อ อังกฤษก็เฟ้อ
เฟ้อทั่วโลกด้วย จริงอะเขาเฟ้อจริง ทำไมเฟ้อ
เพราะเขาฟื้นตัวแล้ว เขาฟื้นตัวเมื่อสองปีแล้ว
พอฟื้นตัวปั๊บพอเขาอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเยอะ
เขาอัดฉีดเยอะเงินฟื้นตัวปั๊บ วันนี้สหรัฐอเมริกาจากที่เขาลงไปติดลบที่เท่าไหร่
วันนี้เขาขึ้นมาที่ เจ็ดจุดห้า เอาเจ็ดเศษๆเอาแล้วกัน
เขาขึ้นมาระดับนี้เนี่ยพอขึ้นมาปั๊บเงินเขาก็มีเยอะ
เงินในระบบมีพ้นฟื้นตัวปั๊บเงินก็ฟูฟ่าเขามีเงิน
อันนั้นจะเรียกว่าเฟ้อเพราะเขามีเงินเยอะ
แต่ของเราไม่ใช่ไหมใช่อย่างนั้นไหมล่ะครับ
ดูง่ายๆเนี่ยวันนี้เรามีเงินแล้วเหรอวันนี้ภาวะจริงๆมันเงินฝืด
ที่จริงเรื่องการเงินมันฝืดเงินในตลาดไม่มีชาวบ้านไม่มีเงิน
เพราะอะไรเรายังไม่ฟื้น เขาฟื้นแล้วสองปีเรายังไม่ฟื้น
ท่านนายกก็บอกว่าไม่ฟื้นได้ไงนี่อัตราขยายตัวมันหนึ่งกว่าแล้วนะ
อันนี้ก็พูดคนก็จะเข้าใจผิดก็จะฟังผิดถ้าไม่ลงรายละเอียด
มันคือยังไงครับ ขยายตัวก็จริงของเราแต่มันขยายตัวที่ก้นเหว
ยังขยายตัวในแดนลบ แต่สหรัฐอังกฤษที่เขาบอกเขาขยายตัว
เขาขยายตัวในแดนบวก การขยายตัวในแดนลบ
มันยังไม่พ้นจากเหวง่ายง่าย วันนี้ยังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม
อยู่แถวก้อนหินก้อนเหว เพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเงินเฟ้อ
เฟ้อมันมีหลายแบบท่านพูดเมื่อวานท่านท่องอะใช่
แต่ท่านฟังดีๆนะ ถ้าเฟ้อจริงๆแล้วตามภาษาชาวบ้านเข้าใจก็คือ
คนมีเงินเยอะ หาง่ายเงินเยอะวันนี้ของเรามันฝืดคือไม่มีเงิน
ก็พูดไปแล้วนี่ มันเป็นภาพลวงตาถ้าท่านวินิจฉัยผิดไปบอก
เขาฟังฟังเขามาผิดนี่ท่านวินิจฉัยผิดตายเลย
วันนี้คือ สินค้าราคาสูงขึ้น สูงขึ้นมันเฟ้อเพราะเขาดันต้นทุน
ต้นทุนมันขึ้น แต่รายได้มันต่ำ เงินไม่มี
เป็นเงินฝืดบวกกับราคาเฟ้อ ทัศนีบุรณปกรณ์บอกแล้วว่า
วันนี้มันเป็นราคาเฟ้อ แล้วเงินฝืด อย่างนี้เขาเรียกว่า
มันแย่มากๆใครก็อย่าปรารถนาอย่าให้มีอย่างนี้เลย คือถ้ามันจะเฟ้อแล้วมันแพงจริงๆอะ
ถ้าแพงตอนเรามีเงิน ไม่ว่ากัน
ท่านจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจวันนี้ ถ้าท่านบอกว่าเงินเฟ้อ
นี่ที่ผมเป็นห่วงพูดกันมาสองวันนี้นายกไปตีโจทย์ผิด
เอาละถ้าเฟ้อจริงๆอะ แม้เอาสมมติว่ามันเป็นเฟ้อแบบท่านเข้าใจ
ท่านก็ต้องดูนะว่าเขาเฟ้อน้อยเฟ้อมาก
เขาเฟ้อกี่เปอร์เซ็นต์เรากี่เปอร์เซ็นต์วิธีแก้ก็ต่างกัน
ยาที่ให้ก็คนละไอ้นั่นสองโดสของเราสองโดสของเขาโดสครึ่งหรือโดสเดียว
ให้ยาก็ให้ยา โดสไม่เท่ากัน นี่ที่ผมเป็นห่วง
แล้วอันต่อมา บอกว่าสินค้าแพงวันนี้ เพราะว่า ต้นทุนน้ำมันสูง
มันอยู่คือน้ำมัน น้ำมันแพง จึงเป็นเหตุให้ราคาสินค้าแพง ไม่ผิด
พูดได้ง่ายเลยเพราะชาวโลกมันก็สูงจริง น้ำมันขึ้นจริงไม่เถียง
เฟ้อจริงไม่เถียงในทั่วโลกแต่ต้องบอกว่าของเราไม่ใช่เฟ้อแบบนั้นนะ
อย่าอย่าไปหลงว่ามันเป็นเฟ้อนะ แล้วน้ำมันแพงทั่วโลกเท่ากันจริง
ตรงนี้ท่านครับขีดเส้นใต้ พอบอกท่านบอกอย่างนี้ปั๊บ
อ้างว่าเพราะภาวะเงินเฟ้อราคาจึงของแพงเท่ากับท่านให้ใบรับรองพ่อค้า
ขึ้นราคาสินค้าได้ ท่านยอมรับข้อเท็จจริงว่าเพราะน้ำมันมันแพง
มันเฟ้อขึ้นได้ เท่ากับอนุญาตให้เขาขึ้นเลยนะ
ขึ้นเท่าไหร่นี่คือเราติดใจที่พูดกันมาทั้งวันที่เพื่อน
พูดไม่ชัดวันนี้สมมุติน้ำมันมันแพงไม่ใช่มันแพงจริง
มันแพง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นน้ำมัน
โอเค ถ้าน้ำมันขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ต้นขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ราคาสินค้าต้องขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ดิ
หรือขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิถึงจะเป็นเหตุเป็นผลต่อกัน
แต่นี่ราคาน้ำมันมันขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยมันขึ้นสองร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ยาฆ่าแมลงขึ้นสองร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาเรียกว่ายังไงครับฉวยโอกาส
มันมีคนฉวยโอกาสเอาข้ออ้างเอาการยอมรับของรัฐบาล
เอาการส่งสัญญาณของรัฐบาลว่าเพราะราคาแพงต้นทุนสูงเงินเฟ้อมันจึงแพง

ในอดีตมี ท่านประธานเป็นนักการเมืองมานานท่านผ่านกันเป็นนายกรัฐมนตรีมาด้วย
ในอดีตมีนักดนตรีเขาว่ากันนะนินทากันมาอภิปรายในสภาเยอะ
แอบขน บอกว่าไปซื้อของนำเช่าจากต่างประเทศ
ก็เอาเรือขนเอาน้ำมันไปขนเอาน้ำตาลไปแอบอยู่เกาะ
คือยังไงครับคือภาวะอย่างนี้คนจะฉวยโอกาส
มีคนโง่กับคนโกง
จังหวะอย่างนี้จะเปิดโอกาสให้คนโง่กับคนโกง

โง่ก็คือรู้ไม่ทันพ่อค้า

เขาเลยขึ้นขึ้นแล้วควบคุมกำกับไม่ทัน
เขาอธิบายมาขออนุญาตมาให้เขาขึ้น

รู้ทันพ่อค้าแต่ร่วมกันเลย

ทุนเอามาให้ผมหน่อยแบ่งกันหน่อย

ที่ผมพูดวันนี้พวกเราพูดวันนี้ก็คือ

น้ำมันขึ้นจริงเฟ้อจริง

สำคัญวันนี้ก็คือมันขึ้นด้วยสมเหตุสมผลไหม
ขึ้นเป็นธรรมไหมผมว่าไม่เป็นธรรม

ว่าน้ำมันมันขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยมันทำไมขึ้นสองร้อย

สินค้าหลายรายการมันอยู่ในประเทศ
มันไม่เกี่ยวกับค่า ต้นทุนที่นำเข้าจากต่างประเทศ
เมื่อเช้าลำตีก็อธิบายว่า
ตู้คอนเทนเนอร์ขนาดนี้ขึ้นเท่านั้น

ท่านนายกท่านอยู่นี่พอดีผมถามท่าน

เพราะของน้ำมันแพงเพราะเงินเฟ้อ
รี่เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับน้ำมันแพง

กระดาษใบเดียวนำเข้าไหม

ก็ไปถึงคนขายเก้าสิบห้าบาท

เอาเฉพาะราคาลอตเตอรี่เป็น case study นี่
มันบอกตัวตนท่านนายกได้เยอะ

ถามว่าลอตเตอรี่นี่

ทำไมมันขึ้นทำไมท่านควบคุมไม่อยู่
เพราะฉะนั้นสินค้าตัวอื่นนี่

มันเป็นอาการเดียวกับลอตเตอรี่หรือเปล่า

เอาละอันต่อมาที่ท่านบอกว่า

นี่ผมอยากอธิบายขยายความจัง

แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ นี่นะผมจะบอกเป็นสัญญาณอันตรายว่า
พอล้มพร้อมกัน เขาเซปั๊บเราหัวขมำ
พอโควิดเริ่มดีขึ้น เมื่อต้นปีนี้เมื่อ สี่ห้า เดือนพอ
เขาก็ฟื้นปั๊บ ฟื้นปั๊บเงินเขากลับมา
เศรษฐกิจดีคนอเมริกามีความสุขกับเงินแล้ว
แต่คนไทยยังจมอยู่ก้นเหว ยังมงุมมงาหลายังสะบักสะบอม
แต่ภัยมันจะมาจากคนที่เขาฟื้นตัวก่อน
คนฟื้นตัวก่อนในโลกนี่เขาจะทำอะไรรู้ไหมครับ
มันก็ทำให้เฟ้อต่อมานี่แหละแต่ที่สำคัญที่สุดดอกเบี้ยมันกำลังจะขึ้น
พอเขาฟื้นปั๊บเขาดีปั๊บค้าขายได้ปั๊บ
ตอนนี้เขาจะขยับขึ้นดอกเบี้ย ในขณะที่เรายังไม่ฟื้น
ยังไม่มีเงินจะกิน โลกขึ้นดอกเบี้ย แล้วไทยอยู่ได้ไหมอะ
ไทยอยู่ไม่ได้เดี๋ยวก็ขึ้น ขึ้นปั๊บซ้ำเติมอีกตายเลย
นี่ผมถึงบอกมาแต่ไหนแต่ไรว่า ระวังดีๆนะ พื้นฐานเราไม่ดี
พอเขาล้ม เราล้ม พอเขาลุกเราลุกไม่ทัน
ภัยจากพวกที่ลุกก่อนมันจะมาดึงเราจูงแขนเราวิ่ง
แล้วก็หกล้มตายเลยพวกพวกนั้นเขาวิ่งได้แล้ว
เขามาดึงแขนเราวิ่งดอกเบี้ยกำลังจะขึ้นทั่วโลกไม่นาน
พอดอกเบี้ยขึ้นปั๊บขนาดดอกเบี้ยไม่ขึ้นเนี่ย
เราอยู่อย่างนี้เรายังจะตายพอดอกเบี้ยมันมาปั๊บ

เพราะฉะนั้น ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องราคาสินค้านี่
ผมบอกท่านว่าท่านไปดูดีท่านอย่าไป ฟังเขาบอก
แล้วก็อย่าไปตีความง่ายๆหรือรู้อยู่แต่ว่าท่านแก้ตัว
อันนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำข้อสุดท้าย
เอาละครับนี่คือเรื่องของทุกเรื่องเศรษฐกิจ
แล้วพอท่านตอบกลับมาท่านก็วิเคราะห์มาผิด
ราคาสินค้านี่ ท่านบอกว่ายังไงนะ ท่านมีบอกอยู่ตัวหนึ่ง

ที่จริงมันแปดพันกว่ารายการท่านพูดอยู่ประมาณสิบกว่ารายการ
ท่านก็ไปย้ำน้ำมันปลาม ย้ำอยู่ไม่กี่ตัว
แล้วก็มาถึงเรื่องปัญหาสังคม ที่พูดกันมานี่ไม่น้อย นะครับ
ปัญหาสังคมที่คุยกันมากก็คือพอเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ปั๊บ
ยาเสพติด ระบาด จนอาชญากรรมเยอะ
อาชญากรรมแนวใหม่ที่พูดกันมาก ที่รัฐบาลยังมางมมางาหลาแก้ไม่ทันเนี่ย
ไฮบิสแกมเมอร์ แก๊งคอนเซนเตอร์
เดี๋ยวนี้ดูดเงินดูดทองอารวาสหนัก
ถ้ายุคโบราณกระทรวงที่ทำเงินให้กับประเทศคือกระทรวงเกษตรอุตสาหกรรม
เพราะมันเป็นการค้าขายดิจิตอลเป็นสิทธิเศรษฐกิจดิจิตอล
นอกจากแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ก็ยังไม่ช่วยดูแล้วนี่
แทนที่จะไปส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจดิจิตอลไม่เลย
แล้วก็ไปตามเก็บอะไรอีกคริปโตเคอเรนซี่
เอาละครับนั่นคือภัยภัยยาเสพติดนี่
ท่านประธานครับพูดกันมาหลายปี
ผมพูดมาตั้งแต่ผมเคยบอกว่า วันนี้
ผู้นำท้องถิ่นตามหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนัน
ผมเคยพูดที่เป็นสอสอสมัยมาปีแรกเลย
เดี๋ยวนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตสจ.
ไล่รถมันจึงสอสอ ติดยานะ
ปปสนี่เฝ้าระวังเมื่อก่อนเยาวชนนะ
เตือนกันคือไฟ ยาเสพติดเตือนมาถึงระดับเยาวชน
สี่ห้าสองสามปีมานี่ เตือนระดับเด็กประถม
ติดแล้ว น่าสลดหดหูที่สุดคืออะไรท่านนายกฟังผมนะ
ไม่ใช่เรื่องเท็จด้วย ผมไปลงหมู่บ้าน บ้านหนึ่ง
ชาวบ้านเดินมาบอกผมผมไม่เชื่อกับหู
ผมฟังเขาพูดแล้วผมอึ้ง ท่านสส.
เดี๋ยวนี้ ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง
แล้วเต็มบ้านเต็มเมืองมันคือยังไงอะ เดี๋ยวนี้มัน
ไม่ได้ติดเฉพาะเยาวชนแล้วนะ เด็กในท้องก็ติดยาเสพติดแล้ว
เฮ้ย งงไหมครับ ท่านผู้ชมทางบ้านงงไหมครับ
เด็กในท้องติดยาเสพติด มันติดตั้งแต่อยู่ในท้อง
เอ้า คือยังไงเล่าผมฟังเลยชาวบ้านเลยนะ
นี่ผมบอกเลยผมพูดผ่านไมโครโฟนนี่แหละไป
ถ้าชาวบ้านศรีศุกร์ตะบนกันทรวิชัยฟังอยู่
คนที่มาบอกเรื่องนี้กับผมท่านฟังแล้วท่านภูมิใจนะ
ผมเอาเรื่องท่านมาพูดในสภานะผมชื่นชมท่านว่า
ผมยังคิดไม่ถึง เด็กในท้องติดยาเสพติด

ครอบครัวใหม่วันนี้ ครอบครัวใหม่วันนี้วัยรุ่นแต่งกัน
พ่อแม่รุ่นใหม่ติด อ้าวถ้าพ่อแม่กินแล้วมันไปถึงในท้องลูกได้ยังไง
ลูกในท้องติดยา แล้วเกิดมามันสมประกอบมันสมบูรณ์ไหมล่ะ
นี่ มีปัญหา รัฐมนตรีขึ้นตอบว่ายังไงครับ
ก็รัฐมนตรียุติธรรมเคารพกันผมก็รู้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์
ท่านก็พยายามออกกฎหมายหลายอย่างที่จะดักจับยึดทรัพย์
ไม่พอหรอกครับ การจะปราบยาเสพติดนี่
ท่านเอาเฉพาะกระทรวงยุติธรรมมันปลายเหตุ
ก็ชายชาติทหารอดีตพบทบอยู่ตั้งสามคน
พลเอกอยู่นั่นน่ะ อดีตผบทบสามคนรัฐบาลชุดนี้
ทำไมไม่แผงฤทธิ์บ้างให้พ่อค้ายาบ้ากลัวบ้าง
นี่ทุกวันนี้คุยกันเรื่องยาเสพติดก็พูดกัน
อันต่อมา ก็คือแก๊งอาชญากรรมพูดแล้ว
อันต่อมาก็คือความแตกแยกในสังคม
ก็พูดกันนะวันนี้นะ ความไม่เป็นธรรมในสังคม
พูดกันเยอะ รังสิมันต์โรมก็พูด
คุกคามกันตามจับกันอันนี้ก็ว่ากันไป
อันนี้เอาละเรื่องสังคม
มาถึงเรื่องการเมือง ภัยจากการเมือง
ประเสริฐจันทรรวงทอง อมรรัตน์

ว่าวันนี้ นอกจากทุกเรื่อง เศรษฐกิจ
ทุกเรื่องสังคมแล้วนี่ เรื่องการเมืองเราก็ทุกข์
เพราะอะไรครับเพราะวันนี้นี่

การเมืองแย่การเมืองไม่มี ศักยภาพ
การเมือง ไม่มีวัฒนธรรมที่ดีท่านก็มาปฏิรูป
วันนี้เห็นผลแล้ว ออกดอกออกผลแล้ว
อ่อนแอที่สุดเป็นการเมืองแบบใช้เงินมาก
แล้วมันลามมันเป็นค่านิยมใหม่มันเป็นเทรนด์เป็นแนวโน้มใหม่
เลือกตั้งท้องถิ่น เห็นมาแล้วเศร้า
เลือกตั้งซ่อม เห็นมาแล้วเศร้า
วันนี้ท่านดึงกลับไปสู่
ประชาธิปไตยแบบเงิน ใช้เงินเป็นใหญ่
แล้วประชาธิปไตยแบบที่ท่านทำเนี่ย

กรรมมาตกที่ท่านตกยังไงครับ
ท่านเคยบอกว่าการเมืองยุ่งเหยิงการเมืองแตกแยก
การเมืองไม่มีเสถียรภาพ
ในที่สุด ในพรรคท่านเป็นยังไง

แตกอยู่ที่นั่นแล้วมันมาส่งผลที่ไหน

ทำงานไม่ได้ก็ปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดนี่

เพราะรัฐบาลอ่อนแอ แก้ปัญหาไม่ได้
ประเทศก็ไม่ได้ปฏิรูประบบราชการก็
พอเจอโควิดหนักระบบราชการก็เดี้ยง
เรารู้แต่ท่านไม่ได้ปฏิรูปการเมือง

เครื่องมือศักยภาพในการแก้ปัญหาประเทศจึงอ่อน

โพธิสภาด่ากันลั่นในยุคนี้

ถ้าท่านทำการเมืองปฏิรูปอย่างที่ท่านว่า

ยอมรับว่าชาวบ้านเขาปวดใจนะสภาล่ม
แต่ผมจะบอกท่านนะท่านฟังนะ

เรื่องสภาล่มเรื่องนับองค์ประชุมนี่

ของระบบรัฐสภาทั่วโลก
อังกฤษประเทศใดมีระบบรัฐสภา

เสียงข้างน้อยเขาถือว่าเป็นอาวุธ

วันนี้มีจนไปถึงสภาอบตสภาเทศบาล

กฎหมายไม่รองรับแต่ยอมรับกันว่า

เขาก็ใช้วิธีนับองค์

พวกผมเป็นรัฐบาลมาสามยุคสี่ยุค

พลังประชาชนก็เป็นเพื่อไทยก็เป็น
เป็นรัฐบาลมามีคนนับองค์ประชุมไหม

เห็นหน้าเห็นตาก็เปลี่ยนคิวกัน
ผมขึ้นคุณลงผมก็อยู่

ถามว่าเขานับองค์ประชุมไหมนับ

เป็นเรื่องธรรมดานิดเดียวเรื่องนับองค์ประชุม

ตรวจสอบเห็นรัฐบาลมาน้อยรัฐบาล นั่นเขาก็นับ แล้วนับแล้วมีปัญหา
ไม่มีทำไมไม่มีรัฐบาล ยุคนั้นเขาก็รับผิดชอบวงประชุม
พวกผมก็เตรียมองค์ประชุมนับมาก็แป๊ก ฝ่ายค้านยกมือนับองค์ประชุม
ก็แป๊ก แป๊กก็คือนับเมื่อไหร่ผมก็ครบนับเมื่อไหร่ก็ครบ
พอครบเข้าครบเข้าครบเข้าฝ่ายค้านก็ไม่นับเอง
ก็ไม่เห็นมีเป็นข่าวใหญ่โต ชาวบ้านก็ไม่ได้ปวดใจ
หนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้ลงไม่ได้ด่าว่าสสหลังยาวในยุคนั้นน่ะ
แล้วนับหนักกว่านั้นด้วยเราไม่อยากพูดกันให้สะเทือนใจ
มันเป็นเรื่องที่เราอยากลืมเอาล่ะไม่พูดกันเพื่อนกันดังนั้น
โดยวิธีการที่อย่างอื่นด้วย แต่ในอดีตเขานับกันแต่ไม่มีปัญหานะ
มีบ้างนานนานทีล่ม เพราะอะไรคุณขยันนับก็นับไปผมก็ขยัน
บริหารพวกผมผมก็พอ ก็เท่ากับหยอกกันเล่นน่ะ
แล้วชาวบ้านก็ไม่รู้ จบ แต่วันนี้สมัยนี้มันไม่ใช่อะ
นับปั๊บก็ล่มปุ๊บนับกี่ทีก็ล่มทุกทีนับเมื่อไหร่ก็ล่มทุกที
มันจึงเป็นข่าวใหญ่ ทำไมมันล่ม ก็พวกท่านบริหารไม่ได้
พวกท่านไม่มาเอง ท่านก็รู้เพราะอะไร
ก็จะไม่ล่มได้ไงก็หนีกันไปจากยี่สิบกว่าคน
แล้วฝังตัวอยู่นั่นอีกกี่คนที่รอเล่นงานกันอยู่นั่น
เพราะฉะนั้นถ้าพวกผมนับพวกท่านบริหารเหมือนพวกผมเป็นรัฐบาล
จบข่าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกผมก็แป๊ก แป๊กก็ขี้เกียจนับ
จบนี่แก้ง่ายนิดเดียวท่านไปคุมพวกท่านซะ
ไม่ใช่ว่านับแล้วล่มแล้วมาด่าพวกผม สมัยก่อนเขานับกันทั้งนั้นแหละ
แล้วนี่คืออะไร กรรมไง ท่านไม่ปฏิรูปการเมืองไง
มันจึงเกิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ
การเมืองวันนี้มันกลับไปสู่ยุคที่เราน่าเป็นห่วง
เอาละ เรื่องต่อมาทีนี้ทุกที่ปรึกษากันมาสองวันนี้คืออะไร
เหมืองทองอัครา เอายังไง ธีราพรสินธุไพร ธีรชัยพันธุมาศ
ขึ้นมาบอก เราเป็นห่วงอะไรเราก็เป็นห่วงว่า
เอ๊ะเรื่องนี้หนึ่งมันอยู่ในความสนใจของประชาชน
แล้วประชาชนก็ติดตาม พอติดตามแล้วปั๊บ
เมื่อไหร่มันจะพิพากษาสักทีพิพากษาสักทีมันจะได้จบ
จบยังไงจบแบบนายกรับผิดชอบหรือแผ่นดินรับผิดชอบ
หรือเอาเงินภาษีประชาพันธ์ไปรับผิดชอบ
ตามไปตามมาก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วอีก
สุดท้ายมาได้ข่าวว่า เขาได้สัมประธานเพิ่ม
เอ้าความเป็นสอสอก็ห่วงบ้านเมืองจะเสียหายหนักกว่าเดิม
ก็เอามาถาม ถามปั๊บก็ลุกเป็นฟืนเป็นไฟก็แก้ตัวไป
ก็ไม่ถามได้ยังไง คราวแรกผมเป็นคนเปิดเรื่องนี้
ท่านก็อ้อมแอมไม่ตอบคราวสอง ท่านชนน่านศรีแก้วก็มาถาม
ท่านนายกขึ้นพูดที่นี่เองนะ ผมขอรับผิดชอบเองเรื่องนี้
รับผิดชอบเองท่านพูดชัด แล้วพวกเราก็ตามสิ
ท่านนายกรับผิดชอบก็ดีชายชาติทหารท่านว่าแล้ว
รับผิดชอบไปก็ไม่เป็นไรท่านพลาดท่านก็รับประเทศก็ไม่ลำบาก
แต่ฟังไปฟังมามันไม่ใช่ มีพิรุษ พวกผมก็เลยว่า
มอบให้จิราพรตามเรื่องนี้ให้จบนะ พอก็ออกมาบริษัทคิงเกต
เขาก็ไปแถลงในตลาดหลักทรัพย์เขาบอกผู้ถือหุ้นเขา

โอ้เกือบล้านไร่อะ สี่แสนบวกหกแสน ได้แล้วด้วย
เอาล่ะมันเกี่ยวกันไหมนี่ ก็ไปตรวจสอบก็ถาม
พบว่ามันมีพิรุษจริงจริง ท่านก็มาบอกว่าใครอะท่านสส.
ฝ่ายรัฐบาลก็มาบอกเออไม่ใช่ ไม่ใช่ปิดนะ
นี่คือระงับชั่วคราวนะ ระงับชั่วคราวได้ไง
ท่านนายกก็มาแถลง มันมีคลิปนะท่านนายก
ท่านนายกแถลงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะไม่มีเหมืองทองอัคราเปิด นั่นมันก็ถาวรสิ
แต่เรื่องนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ท่านปิด ไม่ผิดนะ
เพราะชาวบ้านก็มีปัญหาอยู่นะ เรื่องสิ่งแวดล้อมก็มี
เราไม่ได้บอกว่าท่านปิดผิดนะ ไอ้พิธีปิดนี่ผิดไม่ได้บอกนะ
ไม่ได้บอกว่าปิดแล้วมันไม่ชอบแต่ท่านใช้วิธีการที่มันไปพลาดเขา
ไปใช้มาตราสี่สิบสี่เท่านั้น แต่ถ้าจะบอกว่าประชาชน
มีปัญหาสิ่งแวดล้อมท่านต้องดูประชาชนสองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งประทบเรื่องสิ่งแวดล้อมพอปิดปั๊บพวกหนึ่งตกงานละนาวเลย
ต้องดูสองฝ่ายด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องเหมืองทองอัครานี่
ต้องดูแลประชาชน ถ้าผลกระทบเยอะจริงก็ต้องปิด
กฎหมายที่โลกไม่ยอมรับทำให้เขาฟ้องได้
แล้วเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ขึ้นมาตอบ
ก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ที่จะแพ้เขาเพราะว่า
ไปปิด แล้วไม่ได้เอาผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไปประกอบ
การลงมาพิสูจน์โดยทางวิทยาศาสตร์แล้วมันไม่มีตรงไหนไปบอกเขาว่ามันสิ่งแวด
มันเสียมลพิษมันเกิดเราพลาดตรงนี้
เอาล่ะถ้ามันพลาดแล้วก็ไม่เป็นไร
ท่านนายกบอกว่ารับผิดชอบถ้ามันแพ้เขาท่านนายกก็จ่ายจบ
ถ้าจะให้แผ่นดินจ่าย ไม่ได้
แต่วันนี้ไปไปมามานี่นอกจากท่านนายกจะไม่จ่ายนะ
พวกเราก็สงสัยว่า จะเอาสมบัติชาติ ไปแลกกับให้เขาถอน
ซึ่ง หักลบกบหนี้แล้วนี่หนักกว่าเสียค่าปรับ
ถ้ายอมเสียค่าปรับซะดีๆยังเสียหายน้อยกว่าเอาสัมปทานใหม่ให้เขาเพิ่ม
เพราะฉะนั้นท่านก็มาอ้างมาตราพรบแร่ปีหกศูนย์
พรบแรกปีหกศูนย์มันบอกว่ามันต้องประกาศเขตก่อนนะ
ต้องประกาศเขตชัดเจนว่าตรงไหนทำเหมืองได้ตรงไหนทำเหมืองไม่ได้
เราก็ถามว่าแล้วยังไม่ประกาศแล้วไปให้สัมประธานเขาได้ไง
นี่คือประเด็นปัญหา ของเหมืองทอง
ประเดี๋ยวข้อแนะนำผมจะบอก
ต่อมาก็เรื่องฝุ่นก็พูดกันเยอะฝุ่นมันก็เป็นมานานก็ไม่แก้ไม่ได้สักที
เอาละผมย้อนรัดตัดตอนมาเรื่องหมู
เรื่องหมูนี่เป็นเรื่องที่ สะเทือนใจมาก
หมูแพงนี่หมูตายนี่โรคอหิวาแอฟริกานี่
ก็พูดกันหลายคนครับรัฐมนตรีก็ขึ้นตอบแล้วล่ะ
ข้อสงสัยและกล่าวหากันมาตลอดที่พวกเราไม่สบายใจ
ประชาชนก็ไม่สบายใจก็คือว่า มันมีโรคอหิวาเกิดขึ้น
แต่ท่านไม่ได้บอก ท่านไม่ได้บอก กับสังคม
โดยเฉพาะไม่ได้บอกกับผู้เลี้ยงหมู
ให้ทันเวลา หมูก็เลยตาย
แล้วเราก็เชื่อว่าพอหมูตายเยอะเยอะ
มันก็เลยทำให้หนึ่ง ราคาหมูแพงขึ้น
พวกเลี้ยงหมูลายย่อยจะศูนย์พันตายไปหมด
ทำไมท่านไม่บอก ถ้าจะวิเคราะห์พฤติกรรมก็คือว่า
ถ้าจะกล่าวหาว่าเขาทำผิดท่านทำผิด
มันต้องมาดูมูลเหตุจูงใจ ทำไมท่านปกปิด
กรมปศุสัตว์นี่ปกปิดมาตั้งแต่ lumpy skin ท่าน
บอกช้า รายงานตัวเลขบิดเบือนด้วยตั้งแต่แรกไม่อยากว่ากัน
ผมก็ถามคนประสุทธิ์ทำไมไม่บอกตรง
ถ้าบอกปั๊บ กลัวว่ากรมประสุทธิ์จะได้ชดเชย

ถ้าบอกช้าหน่อยผลักไปให้ท้องถิ่นเยียวยาแทน

อันที่สอง เราก็สงสัยว่า
เพราะท่านไม่บอก
เพราะท่านทำงานเพื่อให้ทุนใหญ่ได้ประโยชน์

ไม่ใช่ว่าไปวิตกเกินเหตุหรือไม่ใช่มานั่งมโนเอานะ
ถ้าอย่างที่เป็นวันนี้จะด้วย ไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม

เพราะ ฟาร์มย่อย เจ๊งหมด

เหลือฟาร์มไหนก็เหลือฟาร์มใหญ่

แล้วหมูก็ยังอยู่ที่กับฟาร์มใหญ่ก็ยังอยู่ได้
ฟาร์มเล็กเจ้าของเจ๊งหมูก็ตายคนก็ตาย

ฟาร์มใหญ่ก็อยู่ต่อไปสบาย
ทีนี้ไม่มีฟาร์มเล็กมากวนใจแล้ว
ไม่มีอุปสรรคคู่แข่งเล็กน้อยให้รำคาญแล้ว

หมูที่มีอยู่ในมือก็ขายสู่ตลาดได้ราคาแพง
เพราะฉะนั้นก็มาเถียงกันตรงที่ว่า
ปกปิดบอกช้า

ที่บอกว่าปกปิดไม่ปิดเท่าที่ผมฟังอยู่เนี่ย
ชาวบ้านฟังจำง่ายนิดเดียว

เมื่อไม่นานมานี้ตัวเดียวซึ่งตรวจพบ
แต่ว่าข่าวเขาบอกรัฐมนตรีก็พูด
มันมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งหกสองแถวจีน

เทียบกันว่าความจริงจะเป็นของใคร
ก็ท่านเบิกงบประมาณไปตั้งแต่ปีหกสอง
เบิกไปก็บอกว่าจะไปแก้อหิวาหมูอหิวาแอฟริกา
จะบอกว่าท่านไม่รู้ได้ยังไงเก้าร้อยล้านบาท
เถียงกันอยู่ตรงนี้ผมบอกว่ามันจะไปยากอะไรแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ฟ้องเลย ผมก็แนะนำให้คุณวิสุทธิ์ว่า
ยื่นฟ้องกรมประสุทธิ์ที่ ที่วันนั้นบอกว่าเบิกเงินไปเพื่ออะไร
บอกว่าเงินไปเพื่อแก้ปัญหา อหิวา เอ เอฟ เอส นี่อหิวาแอฟริกานี่
แต่วันนี้มาบอกว่าเอาไปแก้โรคอื่นไม่ใช่
นี่ ก็เห็นอยู่ทนโทษว่า เบิกเงินกันไปตั้งแต่ปีหกสอง
ว่าไปใช้แก้อฮิวามันเป็นหลักฐานทางราชการ
แต่มาแก้ว่าไม่รู้ไม่รู้แล้วเบิกเงินไปทำไมตอนนั้น
อยู่ตรงนี้เอง แล้วราคาหมูนี่
ท่านก็บอกว่า ท่านรัฐมนตรีประพัฒน์พูดวันแรกไม่ตรงกับท่านรัฐมนตรีพาณิชย์
ไม่ตรงกับนายก ท่านบอกว่าหมูยังอยู่ครบ
หมูไม่ได้หายไปจากท้องตลาดที่บอกว่ามันแพงนี่
ไม่ได้แพงเพราะปริมาณหมูไม่มีนะหมูอยู่ครบสำรวจแล้ว
รายงานท่านนายกแล้วหมูยังอยู่ครบ
อ้าว มันครบได้ไงล่ะที่ฆ่าเขาฆ่าหมูกันเป็นไม่รู้กี่แสนตัว
เป็นข่าวเป็นข่าวฆ่ากันอยู่ทุกวันฝังตำดินฆ่าตาย
ฟาร์มปิดไปเยอะที่ปิดไปเพราะว่าหมูหมดแล้วนะ
ก็บอกว่าแม่หมูและลูกหมูหายไปจากพอไม่รู้กี่พันตัว
กี่พันล้านตัว ท่านรัฐมนตรีบอกเอง
เพราะฉะนั้นนี่ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าที่หมูแพงไม่ใช่เพราะ ปริมาณหมูขาด
ไม่ใช่เพราะทุนใหญ่เป็นเพราะกลไกการตลาดบิดเบือน
ใครละบิดเบือนทีนี้อยากรู้จัง ก็ถามให้บอกหน่อยสิ
ใครเป็นตัวการปั่นราคาหมู ก็ไม่บอก
นี่มันก็ทำให้เราสงสัยต่อว่าไอ้หมูแพงมันเพราะอะไร
ลำตีพาณิชย์ก็มาตอบลงราคาแล้ว
ท่านครับลงมาแล้วนะจริง ไม่เถียง
จากร้อยแปดสิบหมูเนื้อแดงไล่ลงมาไล่ลงมาใกล้จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
นี่คือเราแก้ปัญหามาตลอดนะ
ท่านนายกบอกว่าไงรู้ไหม ผมก็แก้อยู่ตลอด
ใครบอกว่าไม่แก้ นี่ไอ้พวกกักตุนนี่ ไปตรวจเจอ
เดี๋ยวนี้ขึ้นศาลไม่รู้กี่คดีผมไม่ไว้หน้าหรอก
ท่านครับ นั่นบอกว่าแก้เหรอปัญหาเหรอ

ชาวบ้านเขาไม่อยากให้นายกมาล้อมคอก
เขาอยากให้คุณแก้ปัญหาตั้งแต่ วัวยังไม่ให้วัวหาย
วันนี้มาล้อมคอกยังจะมาบอกว่าเป็นผลงาน
คุณต้องไม่ให้วัวหายสิ นั่นก็คือต้องทำงานเชิงลุกก่อน
เพราะฉะนั้นเรื่องหมูนี่ บอกว่าลงราคาแล้ว
มันลงเพราะอะไรก็ลงเพราะว่า
ไอ้ที่กักตุนไว้ตาม ห้องเย็นน่ะ ไปเจอเท่าไหร่นะ
กว่าล้านตันใช่ไหม ไปเจอก็ไปได้พวกนั้นออกมา
แล้วว่าไอ้ที่ไปตรวจเจอน่ะบอกว่าเป็นผลงานของรัฐมนตรีไหมของท่านนายกไหม
โน่นคนอยู่ทางไกลนู่น
คนอยู่ต่างประเทศเขายังรู้เลยว่าหมูไปกักตุลกันอยู่นั่น
ไปดูหน่อยสิถึงวิ่งกันหัวตูบไปเออเจอจริงๆ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าไปเจอสต๊อกหมู ที่กักตุลนี่
ปรบมือให้ใครอะ ให้คนในประเทศหรือคนต่างประเทศ
แล้วที่บอกว่าเจอแล้วแจ้งแล้วจับแล้ววันนี้ไม่ไว้หน้า
ควรปรบมือให้ไหม ไม่ควรปรบมือ
เก่งจริงท่านทำงานดีท่านต้องอย่าให้มีการกักตุลตั้งแต่แรก
เพราะท่านปล่อยป่าละเลยหรือไม่รู้นะ
ไอ้ตรงนี้ก็จะมีคนโง่กับคนโกงเหมือนกัน
โง่ก็รู้ไม่ทันคนโกงรู้ทันแต่ไปร่วมมือกับเขา
เพราะฉะนั้นเรื่องหมูก็จึงเป็นเรื่องที่พวกเราเป็นทุกข์นะครับ
เพราะฉะนั้นเลือกนอกเหนือจากนั้นนี่ในขณะที่ภาวะ
เอาเรื่องหมูท่านบอกว่าลดราคาลงคืออะไร
หมูจากห้องเย็นออกมาแล้ว แล้วก็เตือนภัยมาแล้วนะรัฐมนตรีครับ
หมูห้องเย็นมันก็หมดเป็นนะ ไอ้ที่กักตุนไว้นะมันจะหมดแล้วนะ
พอไอ้หมูห้องเย็นมันออกมาหมดปั๊บ
หมูตามฟาร์มมีไหมวันนี้ไม่มี
ได้ทราบว่ารายใหญ่ก็เริ่มกำสนองกรรมแล้วเริ่มติดแล้วเหมือนกันนะ
แล้วถ้าหมูห้องเย็นหมด หมูในตลาดก็ไม่มีมันก็ขึ้น
แล้วได้ข่าวมาด้วยนะว่าแอบเอาหมูต่างประเทศเข้ามานะ
พวกผมจะตามนะ ถ้าแอบเอาหมูต่างประเทศเข้ามานะ
เจอกันหนึ่งห้าหนึ่งนะ คราวหน้า
แต่ถ้ามันจำเป็นจริงกับชาวบ้านก็มาสารภาพตรง
ว่าชาวบ้านไม่มีกินดีกว่าให้กินของแพงขอเอาหมูนำเข้าได้ไหม

อย่ามาแอบบอกว่าเพราะฝีมือในการแก้ปัญหา
จัดการดีแล้วหมูมันจึงราคาลงไม่ใช่
เดือนมีนาเมษาเหมือนคุณพิธาพูด
เชื่อเลยมีนาเมษาหมูห้องเย็นหมดขึ้น
แล้วอีกหลายเรื่องวันนี้ที่เพื่อนเป็นทุกข์
จิรายุห่วงทรัพย์ บอกอะไรครับ
บอกว่า นี่มีการ สงสัยว่าจะทุจริตกันอยู่สองสามที่เลย
กระทรวงทรัพย์ จิรายุพูดชัดผมไม่ลงละเวลาจำกัด
กองทุนกีฬาเบิกเงินไปแล้วไม่จัดกีฬา
ท่อแก๊สรั่วมันรั่ว เหล่านี้เดี๋ยวเพื่อนผมจะขยายความ

ทุกข์จากปัญหาปากท้อง
ทุกข์จากปัญหาสังคมซ้ำเติม

เอาละทีนี้ก็มาถึงข้อเสนอแนะ
ว่าถ้าเจอกันหนักเจอแบบนี้แล้วนี่ปัญหาอย่างนี้นี่
ฝ่ายค้านมีข้อเสนอได้ไหมสุธินมีไหมหรือด่าอย่างเดียว
ต่อไปนี้เป็นข้อเสนอแนะรัฐบาลนะครับท่านนายกถ้าอยู่ให้ทำยังไง
อันดับแรกสุดครับ อยากให้ท่านยอมรับความจริงก่อน
รับความจริงนะครับแล้วก็รับฟังคนอื่นมากขึ้น
ความจริงอะไร วันก่อนแก้ตัวว่าเป็นโควิด
หนักเพราะโควิดเศรษฐกิจพังเพราะโควิด
ก็บอกแล้วอย่า ท่านต้องยอมรับว่านอกเหนือจากโควิดเรายังมี
เปิดใจยอมแล้ววันนี้อยากให้ท่านยอมรับว่า
มันไม่ใช่เพราะเงินเฟ้อ มันไม่ใช่เพราะเป็นทั่วโลก
หรือเป็นก็จริงแต่เรามันหนักกว่าเขา
อย่าไปคิดว่ามันเป็นทั่วโลกเดี๋ยวเขาหายเราก็หาย
เขาเป็นเราเป็นด้วยเขาหายเราก็หายด้วย
แบบนั้นน่ะ ตายเลย
เพราะฉะนั้นการยอมรับความจริงนี่บอกกันมาไม่รู้กี่เที่ยว
ท่านก็มักจะปฏิเสธแล้วก็ไม่ฟังคนอื่นด้วย
ไปฟังใครไปฟังคนเขียนสคริปต์มา
ผมอยากพูดกับคนที่เขียนสคริปต์ให้ท่านนายกจังเขียนคำตอบนี่
วันหลังถ้าท่านนายกตอบเอาคนนั้นมานั่งด้วยหน่อย
เพราะเข้าใจไม่ได้ฟังพวกเราก็เขียนให้ท่าน

ท่านก็เตรียมมาชุดความคิดท่านมาพอกดสวิตช์ปั๊บท่านก็ออกเป็นชุด
เพราะฉะนั้นต่อไปผมจะไม่ถามท่านนายกหรอกผมจะถามคนเขียนสคริปต์
ขออนุญาตที่นั่งให้ทนเขียนสคริปต์สักที่หนึ่งอะบนบัลลังก์อะ
ต่อมาครับอยากให้ท่านแก้ปัญหาในเชิงรุก
ไม่ใช่วิ่งตามปัญหาที่เป็นอยู่นี่คือท่านวิ่งตามปัญหานะ
น้ำมันแพง เราก็บอกมานาน บอกยังไง
ลดเถอะราคา ภาษีสรรพสามิตลด มันไม่ใช่เวลาที่จะมาเก็บ ลิตรละห้าบาท
ไม่ใช่เก็บทำไม กระตุ้นเศรษฐกิจมันต้องเอื้อให้เขาได้ลงทุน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
ด้วย ก็เศร้ากันมานี่เพิ่งมาแก้จบแก้เสร็จปั๊บเฮโลกันใหญ่เลยชัยโยชัยโยต่อไปเราได้ร้องเพลงชาติแล้ว เป็นเป็นระดับปิติที่น่าสังเวชอะ ปิติได้ยังไงอะ คุณเศร้าใจไหมประวัติศาสตร์นี้ไม่เคยมีเลยนะในประเทศที่นี่นักกีฬาไม่ได้ร้องเพลงชาตินี่คือตัวอย่างการวิ่งตามปัญหาไม่ใช่แก้ปัญหาเชิงรุก มีอีกหลายเรื่อง นะครับ เวลา
มานี่อยากให้ท่านทบทวนการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่
ท่านกระตุ้นทุกวันนี้แจกแจกแจกเพื่อนพูดกันมาไม่รู้กี่เที่ยว
แจกอย่างเดียวนี่ แจกกันกิน
คนกระตุ้นหลายประเทศสหรัฐอเมริกาและยุโรปเขากระตุ้นเหมือนกันแหละ
กระตุ้นไม่ใช่ไม่กระตุ้นอัดฉีดเข้าระบบเหมือนกัน
แต่มันต่างกันตรงไหนครับอยากให้ท่านทบทวน
เมื่อวานท่านก็ถามนะเป็นการเมืองซะด้วยเดี๋ยวนี้
เป็นการเมืองยังไงไหนอยากให้ผมเลิกอะไรบอกมา
เอาไหมไอ้คนละครึ่งเลิกที่ผมทำไม่ดีบอกมาสิ
บอกให้เลิกไหมจะเลิก โหแบบนี้เอาชาวบ้านเป็นตัวประกันนี่
ถ้าผมบอกถ้าผมบอกเลิกที่คนละครึ่ง
เลิกที่บัตรคนจน กำลังจะทิ้งไว้ให้ชาวบ้านไม่เลือกพวกผมใช่ไหม
นี่เป็นการเมืองนะ แต่จะบอกว่า แจกต่อไปเถอะ
ต่างประเทศเขาก็แจก แต่เขาไม่ได้แจกให้กินอย่างเดียว
เขาแจกให้ลงทุนต่างกันตรงนี้ แจกให้ได้เกิด กิจกรรมทางเศรษฐกิจ
แจกให้ลงทุนแจกให้ชาวบ้านได้ทำงาน นี่กู้มาเยอะๆนี่ไม่รู้กี่รอบ
สุดท้ายบอกมีฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยไปไปมามาเข้าอีหลอปเดิม
แจกกันกินหมด ก็วันนี้แจกไปตั้งเท่าไหร่ยี่สิบ
ท่านใช้งบประมาณไปยี่สิบกว่าล้านล้านแล้วนี่ที่ท่านเข้ามานี่ จี ดี พี
มันยังฟุบ ถ้ากระตุ้นถูกมันก็ขึ้นมาบ้างสิ ในโลกเขาเจอโควิดเยอะกว่านี้
อเมริกาเจอหนักกว่านี้อังกฤษเจอหนักกว่านี้
เขากระตุ้นปั๊บของเขามันก็ขึ้น แต่ของเรากระตุ้นไปปั๊บ
มันไม่ขึ้นไม่ขึ้นเพราะอะไรก็แจกกันกินอย่างเดียว
ไม่ได้มีส่วนไหนเลยให้ชาวบ้านเขาต้องทำงาน ในที่สุดมันจะเกิดอะไรเดี๋ยวผมจะบอก
อันต่อมานอกจากผมอยากจะให้ท่านทบทวนการ ลงทุนแล้วนี่ นะ
การกระตุ้นเศรษฐกิจต้องกระตุ้นเพื่อให้เกิดการสร้างงานการลงทุนด้วย
พวกผมเข้ามาพวกผมไม่ยกเลิกหรอกเพราะท่านไปสร้างเงื่อนไข
เอาประชาชนมัดจำแล้วนอกจากพวกผมไม่ยกเลิก
แต่พวกผมจะเพิ่มเข้าไปก็คือ แจกเพื่อให้ทำงาน
แจกก็ให้สร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจ อันต่อมาอยากจะให้ท่านสร้างกันชนเศรษฐกิจ
แนะนำให้มีโชคอัพเศรษฐกิจบ้าง พอเกิดสถานการณ์เศรษฐกิจ
โลกมาปั๊บชนตึงชาวบ้านเลย ชนชาวบ้านกระเด็นเลย
นี่เขาเรียกว่าทำไมคุณไม่ทำกันชนเศรษฐกิจ มันมี
รัฐบาลในอดีตเขามีกันชนเศรษฐกิจจริงมันมีปัญหาโลกมาปั๊บ
มันไม่กระแทกชาวบ้านทันทีเพราะรัฐมีกองทุนมีระบบที่มันจะกันชนชาวบ้าน
แล้วโชคอัพเศรษฐกิจคือยังไง เศรษฐกิจที่มันหนักมันแย่มันแข็งนี่
มีโชคปั๊บแทนที่จะชนแล้วกระเด็นมันก็นุ่มหมายความว่า
คนไม่ต้องมาอ้างอะ โอ้ยมันเหมือนเฟ้อโอ้ย โลกเขาเป็นอย่างนั้น
ถ้าแบบนั้นใครก็บริหารได้อะ ท่านต้องมีโชคอัพให้ชาวบ้านหน่อย
มีภูมิคุ้มกันให้เขามีกันชนมีบัฟเฟอร์ นี่ไม่มีเลย
เจออะไรมาก็บอกเออโลกมันเป็นอย่างนี้ โควิดเงินเฟ้อเอ้า
ก็จริงเฟ้อก็จริงจะให้มันชนชาวบ้านเลยเหรอ
นี่เขาเรียกว่าต้องสร้างกันชนต้องสร้างโชคอัพหน่อย
อันต่อมาครับ หารายได้บ้าง กู้อย่างเดียวนี่พูดกันเยอะ

ตราบใดที่ไม่หารายได้นี่ จ้างก็ไม่พ้น
นี่วันนี้ท่านนายกประกาศเท่เลย เท่ไงปีหกห้า
จะเป็นปีแห่งการแก้หนี้ใช่ไหมได้ยินไหมครับ
แก้หนี้ครัวเรือน ท่านนายกครับ หลักการแก้หนี้หลักการปลดหนี้นี่
มีสองอย่างง่ายๆคือ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย
ตราบใดที่ท่านไม่ทำสองอย่างนี้ จ้างก็มีทางแก้หนี้ได้
อย่างเก่งก็คือย้ายหนี้ เคลื่อนหนี้
เดี๋ยวนี้คิดจะกู้หนี้มาใช้สินนี่ กู้หนี้มาใช้สิน
ถ้าจะแก้หนี้จริงอย่าลืม ให้ตายก็ไม่มีผล
ถ้าคุณไม่เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย
แล้ววันนี้มันใช่ไหมนี่ ตรงกันข้ามวันนี้ ลดรายจ่าย
เพิ่มรายจ่ายลดรายได้จริงไหมนี่
Stagflation วันนี้ที่ผมพูดมานี่ที่เจออยู่วันนี้ก็คือ
รายจ่ายเพิ่มเพราะของแพง รายได้ลดเพราะของ
รายได้สินค้าตกมันสวนทางกับที่นายกบอก
จะแก้ปัญหาหนี้สินอย่างไรผมฟังก็ขำกลิ้งเลย
ชาวบ้านอาจจะดีใจ แต่วันนี้มันตรงกันข้าม
ถ้าตราบใด รายรับ น้อยลงเรื่อยๆรายจ่ายสูงขึ้นเรื่อยๆ
หนี้คุณก็จะบานเบิก เดี๋ยวผมจะบอกว่าต่อไปจะเกิดอะไร
เพราะฉะนั้นหารายได้หายังไงประเดี๋ยวจะบอก
วันนี้สิ่งที่ท่านทำนะเลิกเลยนะ
ข้อต่อไปผมจะบอกเอาหารายได้ก่อน
ผมจะบอกว่าเรื่องบางเรื่องที่ควรจะเป็นรายได้เนี่ย
นอกจากท่านไม่ส่งเสริมนะ วันนี้ตลาดนี้มันโตมากหลายล้านล้านนะ
ทั่วโลกเขาทำเงินกันนะ นอกจากท่านไม่ส่งเสริมตลาดนี้นะ
ท่านไปจะเก็บภาษีแล้ววันนี้ จ้องเก็บภาษีอย่างเดียว
แล้วหารายได้ของท่านเก็บภาษีชาวบ้านวันนี้ชาวบ้านจะตายอีกอย่างรู้ไหมครับ
นอกจากดอกเบี้ยต่างประเทศจะมาแล้วจะบีบให้เราขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
ภาษีโรงเรือน ร้อยเปอร์เซ็นต์เก็บแล้วปีนี้
นี่ไปซ้ำเติมอะ นี่จะปลดหนี้เหรอครับ หนี้หรือจะแก้หนี้
ท่านจะแก้หนี้ยังไงท่านมาบวกภาษีเก็บ
โรงเรือนร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกชาวบ้านเลย
ที่เคยเสียอยู่สามร้อยห้าสิบ ปีนี้ต้องเสีย สามพันห้าร้อย นะ
ถูกไหมครับสิบเท่านะ ตายไหมครับ
นี่เราจะปลดหนี้ชาวบ้านเพราะฉะนั้น หารายได้ด้วย
เสียโอกาสการหารายได้มาก ใครครับ

รถไฟเชื่อมจีนไทยลาวจีนเนี่ย ลาวเขาได้แล้วไทยไม่ได้
หาเงินก็หาเงินสิ เชื่อมเมืองเชื่อมคนเชื่อมเศรษฐกิจ
เงินมันก็มา แต่นี่คุณไม่ได้เชื่อมกับเขามันเสียเวลาไปแล้ว
เพราะฉะนั้น หารายได้ท่านต้องหารายได้เพิ่มแต่หารายได้ต้องกำชับนะ
ไม่ใช่มาวนเก็บภาษีชาวบ้านนะ
อีกอันหนึ่งซึ่งสยองมากสำหรับชาวบ้าน ท่านเก็บภาษีไม่รู้กี่เด้งนะ
โรงเรือนและที่ดินนอกจากจะขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นสิบเท่านะ
วันนี้ไปดูธุรกรรมที่ดิน กระอัก เพราะกรมธนารักษ์ยกราคาประเมินที่ดินขึ้นทุกห้าปีทุกห้าปี
ถ้าราคาประเมินที่ดินขึ้นธรรมเนียมโอนธรรมเนียม แบ่งแยกธุรกรรมที่ดินทั้งหมด
เก็บอิงราคาประเมิน
ถ้าราคาประเมินขึ้นก็คือน้ำขึ้นเรือมันก็ขึ้นสิ
ราคาประเมินขึ้นก็เสียแพงขึ้น
ลำพังเท่าเดิมคือขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์นี่

แล้วกรมธนลักษณ์ไปยกฐานะไปประเมินยกขึ้นอีกตายไหม
ชาวบ้านวันนี้ไปสำงานที่ดินน้ำตาไหลมา
ผมแอบถามกรมธนลักษณ์ยังมีข่าวดีบ้าง

ท่าน ราคาประเมินใหม่จะประกาศยัง
ยังครับมันครบรอบปีไหนครบรอบปีนี้แหละครับ
จะต้องประมาทเฮ้ยคุณอย่าประกาศได้ไหม
ยังไม่ประกาศครับอยู่ที่นโยบายรัฐบาล
ท่านนายกครับ ท่านรัฐมนตรีครับ กราบท่านเถอะ

ขอชะลอไว้ได้ไหมปีหกห้านี่อย่าเพิ่งยกราคาประเมิน
ถ้าท่านยกขึ้นอีกเที่ยวนี้ชาวบ้านเจอกี่เด้งนี่

เท่าแล้วสำหรับภาษีโรงเรือนที่ดินเนี่ย
แล้วมาบวกกับยกราคาประเมินขึ้นอีกตายไหม
ข้อต่อมาที่จะแนะนำท่านอีกก็คือ
ใช้งบประมาณให้มัน เป็นประโยชน์
พูดจะเหมือนกับพูดเรือน้ำ แผ่นเสียงตกร่อง
ไอ้งบกลางที่ไปใช้กันสลันวุฒิพูด
ยังมีทุจริตซื้ออาวุธซื้อเรือดำน้ำ
เลิก นี่ข้อแนะนำ
ข้อแนะนำต่อมาก็คือแก้ทุจริต

พอพูดเรื่องนี้ปั๊บเรื่องทุจริตนายกควันออกหูเลยเมื่อวานนี้
อย่ามาพูดกับผม ไอ้เรื่องทุจริตอย่ามาพูดกับผม
ก็ประหนึ่งว่าท่านนี่เป็นคนขาวสะอาด
ก็โอเคอาจจะท่านก็ว่าได้ ผมไม่พูดกับท่านก็ได้
เขาจัดอันดับมาล่าสุด จากร้อยสี่ไปอยู่อันดับที่ร้อยสิบ
บอกว่าการทุจริตมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆท่านไปเถียงเอากับทางโน้น
ถ้าบอกว่าทุจริตปั๊บถามหาใบเสร็จพวกผมไม่มีใบเสร็จ
แต่พวกผมมีอะไรครับ ก็นั่นแหละ สถาบันจัดระดับนานาชาติ
ถ้าภาวะอย่างนี้ยังมีการทุจริตกันอยู่ นายกอ้างว่าตัวเองไม่ทุจริต
อาจจะใช่แต่ท่านต้องไม่ปล่อยให้มีการทุจริตในคอรมอในระบบราชการดิ
รู้กันทั่วโลก เพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาการทุจริตอุดรอยรั่ว
อันต่อมาก็ต้องปฏิรูปการเมือง ท่านไม่ปฏิรูปการเมือง
ไม่ปฏิรูประบบราชการ จ้างท่านก็นำประเทศฝ่าวิกฤตไม่ได้
ท่านอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่มีความคิดดีก็แล้วแต่
สั่งลงไปปั๊บระบบราชการสนองตอบไม่ได้จบข่าว
ก็บอกกันมาตั้งนานแล้วท่านก็รู้ก็เหมือนว่ามีการปฏิรูปสิบเอ็ดด้าน
ก็มีอันนี้ด้วยแต่ไม่ทำไง อันต่อมาที่สุด
ถ้าท่านไม่ปฏิรูปการเมืองนะ ก็ดูมันจะไม่ปฏิรูปนี่
วันนี้ยังจะขออยู่อีกแปดปีถึงปีเจ็ดศูนย์ ก็แสดงว่า จะสู้อะ
ไม่ยอมแพ้ ยิ่งไล่ก็ยิ่งอยู่ เดือนสิงหาคราวหน้าจะครบแปดปี
ฟ้าถล่มดินทลายก็ดูเหมือนว่าท่านจะอยู่ต่อ แบบนี้ ไม่ได้เป็นตัวอย่าง
ไม่ได้ส่งสัญญาณที่ดีในการปฏิรูป ถ้าท่านไม่ปฏิรูปการเมืองนะ
แล้วปัญหาประเทศเลี่ยง ถ้าไม่ปฏิรูปจริงๆ
ข้อต่อมาข้อเสนอแนะต่อมาก็คือ ขอให้ท่านทบทวนตัวเอง
ผมเสนอมาตั้งเยอะนะ แล้วหลายๆข้อที่ว่ามาทั้งหมดนี่ เคยพูดมาบ่อย คาดว่าท่านจะไม่เอา
ถ้าไม่เอาก็ขอให้ท่านทบทวนตัวเองครับ ทบทวนตัวเองยังไง
ท่านก็ต้องคิดล่ะครับว่า วันนี้ท่านอยู่บนกองทุกข์
หรืออยู่บนกองสุข ท่านจะเอาชนะคะคานกับใคร
กับลูกน้องท่านกับใครก็ตาม โดยเอาคนหกสิบห้าล้านชีวิตนี่
เป็นตัวประกันเสี่ยงโชคกับท่าน ท่านจะล้างแค้นใคร
ท่านจะ ไม่ยอมแพ้กันก็ช่าง แต่ท่านจะมี ใจคอ ไม่ยอมปลดปล่อยชาวบ้าน
ออกจากอุ้งมือเลยเหรอ น้ำตาท่วมจอเปิดให้ดูแล้ว
ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งครับ ความจริงนะ
เรื่องจริงเลยท่านประธานก็จะทราบ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ได้กรุณามาก
คุยกับผมวันนี้ เป็นอดีตประธานรัฐสภา ที่นี่
ก็ยุคท่านประธานเรานี่แหละ ท่านเป็นประธานรัฐสภา
ชื่ออุทัยพิมพ์ใจชนเอ่ยชื่อท่านเลยประธานโทษ
เป็นคุณไม่ได้ทางลบครับตอนนั้นมีนายกรัฐมนตรีคือ
ช่วยเล่าหน่อย ปีสองหก เหตุการณ์แบบเดียวกัน
เป๊ะ แบบนี้แหละ สภาก็ คุมไม่อยู่แล้ว
สภาไม่ให้การยอมรับรัฐบาล ในคอรมอก็ยุ่งแล้ว
ท่านนายกวันนั้นคือท่านพลเอกเปรม ท่านเดินไปคุยกับท่านอุทัย
ท่านอนุญาตให้ผมพูดนะนี่ ทำยังไงดีท่านประธาน
ท่านก็พูดน้อยสถานการณ์นี้เอาไงดีท่านประธาน
ท่านประธานก็บอกว่า ยุบสภาครับ
อ๋อใช่เหรอ พูดแค่นั้นท่านพูดน้อยท่านก็หายไป
อีกสัปดาห์ต่อมาท่านก็มาถามว่าท่านประธาน
แนวทางนั้นท่านยังคิดว่าถูกไหมท่านอุทัยก็บอกถูกครับ
ยุบนี่ท่านก็ไปผมก็ไปไม่มีใครได้ประโยชน์ แต่ประเทศได้
หลังจากนั้นไม่กี่วันยุบสภาครั้งแรกในปีสองหก
นั่นคืออะไรครับ นั่นคือผู้ใหญ่เขาคุยกัน เสียสละ
คือยุบเนี่ยประธานสภาก็ปิ๋วเลยนะ ท่านนายกก็ปิ๋วนะ
แต่เขาต้องยอมเสียสละ บ้านเมืองก็ไปได้
ผมต้องกราบขอโทษท่านผู้ใหญ่สองท่านที่ผมเอาเรื่องท่านมาพูด
แต่ก็เชื่อว่าพูดในทางเป็นคุณให้เป็นประโยชน์
แต่ท่านไม่ออกจะเกิดอะไรขึ้น ท่านครับ เรื่องการศึกษาผมพลาดนิดหนึ่ง
ผมไม่ได้พูด วันนี้เนี่ยคุณภาพเด็ก ท่านครับ
ตัวชี้วัด หลายตัว ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่า ตัวชี้วัดระดับนานาชาติ
มันบอกหมดว่าคุณภาพเด็กไทยนี่ตกต่ำลงทุกด้าน
วันนี้แพ้เวียดนามแพ้ลงไปเยอะ
โดยเฉพาะความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ ลงอันดับท้าย
รูด แม้แต่ใช้ภาษาก็รูด
นั่นคือก่อนโควิดจะมานะ
แล้วยิ่งโควิดมาวันนี้เรียนออนไลน์ ตายเลย
มีคุณภาพที่ไหนท่านนายกไปดูไหม
แล้วไปซ้ำเติมด้วยปัญหา ยาเสพติด
อนาคตข้างหน้าเหลืออะไรไว้ประเทศ

ท่านจะลาออกหรือยุบสภาก็สุดแท้แต่ท่าน
ผมเพียงแต่จะขอชีวิตชาวบ้าน
ชีวิตคนไทยหกสิบกว่าล้านคนนี่

สภาพอย่างนี้ก็จะมีต่อไป
ในที่สุดจะเกิดอะไรรู้ไหมครับ
คนจนวันนี้พุ่งขึ้นมาที่ยี่สิบล้านคน
หนึ่งในสามของประเทศ เอามาจากไหนก็ท่านนั่นแหละ
บัตรคนจน ยี่สิบ ล้านคน ประชากร หกสิบ ล้าน บัตรคนจน ยี่สิบ ล้านก็คนจน
หนึ่งในสามของประเทศไม่ใช่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสาม
แล้ววันนี้ท่านครับผมคุยกับนักวิชาการเขาห่วงมาก
ห่วงยังไงรู้ไหมครับ คนจนเหล่านี้ หลายคนเป็นคนจนเฉียบพลัน
อยู่ดีๆวูบทรัพย์สินหาย ธุรกิจเจ๊งร้องห่มร้องไห้ที่เห็นน่ะ
นั่นคือจนเฉียบพลัน จากจนเฉียบพลันมันจะพัฒนาไปสู่อะไรรู้ไหมครับ
เป็นจนเรื้อรัง จนเรื้อรังนี่อันตรายนะนี่ไม่ใช่ผมบัญญัติศัพท์นะ
ไปถามนักวิชาครับจนเรื้อรังก็คือ แม้เศรษฐกิจฟื้น ต่อให้ฟื้น
คนพวกนี้คนจนเรื้อรังจะไม่ฟื้นไม่ฟื้นเพราะอะไร
ความเหลื่อมล้ำที่ท่านทำขึ้นมา ความเหลื่อมล้ำที่มันปกคลุมมาจนในระยะนี้
หายหมดแล้วอาชีพ ทุนใหญ่ไม่กี่ตระกูลที่แข็งแรงในขณะที่คนอื่นอ่อนแอ
ไปยึดอาชีพเขาหมดแล้วทรัพย์สินหมดแล้ว
มันก็จะไป กระจุกอยู่ที่คนรวยไม่กี่กลุ่ม
แต่คนจนเรื้อรังไม่มีทางฟื้นครับ นี่น่าห่วง
จากจนเฉียบพันธุ์มันจะเข้าสู่ภาวะจนเรื้อรัง
จนเรื้อรังจะไปไหนทีนี้จนถาวร

เพราะวันนี้ท่านใช้วิธีแจก

แจกโดยไม่ให้ทำงาน กำลัง
วันนี้กำลังจะเกิดการนอนรอกินจากรัฐบาล
คนจนเรื้อรังจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในที่สุด
พวกคนจนเรื้อรังนี่หมดเนื้อหมดตัวแล้ว
ไม่คิดจะทำงานแล้วรัฐบาลเลี้ยงไหวไหมล่ะ
เลี้ยงไม่ไหวสุดท้ายจนถาวรเจ๊ง
นี่ภาวะที่จะประสบพบเห็นต่อไป
คือจนเฉียบพันแล้วนะวันนี้นะ
จะพัฒนาไปสู่จนเรื้อรังแล้วไปจนถาวร
และประเทศประเทศก็คือคน
ถ้าคนมันจนแล้วประเทศรวยเหรอครับ
ประเทศเจออะไรวันนี้ประเทศก็คือวันนี้หนี้ฉุกเฉิน
กู้หนี้ฉุกเฉิน แล้วไปสู่กู้หนี้เรื้อรัง
แล้ว หนี้ถาวรแล้วในที่สุดล้มละลายเหมือนหลายประเทศ
ผมขอสไลด์หน่อย นี่อนาคตประเทศมันอยู่ที่กู้หนี้ฉุกเฉิน

ก็ไม่เหลือรังยังไงก็กู้ทุกปี กู้เยอะกว่าเดิมด้วยเนี่ย
ปีหน้าก็กู้อีกปีต่อไปก็กู้อีกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ในที่สุดเข้าสู่ภาวะล้มละลาย
ผมเสียดายนิดนึง กลับไปสไลด์ไอ้ ยาเสพติดให้ดูหน่อยดิ
ข่าวเด็กห้าปี เด็กปห้าตั้งแก๊ง สุดอึ้ง
เจอปห้าตั้งแก๊งออกตะเวนขโมยทรัพย์ จับได้บอกนำไปซื้อยาเสพติด
ปีตั้งแก๊งแล้วเอาละผ่านไป
ผมกลับมาที่เดิมว่า ถ้าท่านไม่แก้ปัญหา
ท่านนายกไม่พิจารณาตัวเอง แล้วอยู่ต่อไป
มาตรการที่ผมเสนอวันนี้กี่ข้อท่านก็ไม่ทำ
ถ้าไม่ทำ ท่านรอเลย จนเฉียบพลันจนเรื้อรัง
จนถาวรนี่ประชาชน พอประชาชนเป็นอย่างนี้
ประเทศมันจะไปไหนอะ กู้เฉียบพลันกู้เรื้อรังล้มละลาย
แล้วอนาคตฝากไว้ที่ใคร เด็กไทย
ก็ความสามารถบนเวทีโลกมันจะสู้ได้ไหมนี่
ผมบอกไปแล้ว ตัวชี้วัดด้านการศึกษาท่านรัฐมนตรีตีนุชครับ
ท่านเพิ่งเข้ามานะ ความล้มเหลวก็อาจจะโทษท่านคนเดียวไม่ได้หรอก
ท่านนายกต้องดูแลภาพรวมคือ การศึกษา ตกทุกด้านตัวชี้วัด
มาสำทับด้วยวิกฤตโควิด
การศึกษาอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วง
ยาเสพติดกระหน่ำซ้ำเติมเข้าไปด้วย
เพราะปัญหาเศรษฐกิจ
แล้วเด็กไทยวันหน้า ท่านประธานที่เคารพครับ
วันนี้นี่ผมห่วงมากที่สุดก็คือโลกในอนาคต

ออกมา เป็นเด็กพิกลพิการ
แล้ววันนี้นี่ผมเตือนนะ ไอ้เรื่องกัญชากัญชานี่
กัญชาทางการแพทย์ ถ้าคุมทางการแพทย์ได้ก็สาธุดี
ถ้าเอามันอยู่ทางการแพทย์อย่างเดียวไม่ได้
ถ้าเป็นกัญชาเพื่อความบันเทิง
ในท้อง พ่อแม่เสพกัญชาลูกออกมาเป็นยังไง

เพราะฉะนั้น มองไปในอนาคตแล้วนี่
ผมถึงบอกว่าพวกเรามาคิดถึงประเทศมาห่วงประเทศกันเถอะ
โดยวันนี้ไม่ใช่ว่าจู่มาบอกนายกออกนะ
แต่ด้วยความที่ว่าเพื่อนเขาเนี่ยนำมาทุกข้อ
ผมบอกมาทุกข้อเสนอแนะทุกข้อแล้วนี่
นายกออกมาบอกหน่อยจะรับไหม

เรือมันรั่ว พยายามอุดแล้ว อุดอีก
อุดแล้วมันไม่อยู่ก็จมเรือมันเลย

คนเรานี่ถ้าอยู่มากันจนขนาดนี้

แล้วพวกผมก็ไม่มีทางอื่นที่จะไปคิดให้มันต้องมาใช้อำนาจพิเศษ
ก็ได้แต่ขอร้องกันนี่แหละ ท่านก็มาบอกอีก
นี่จะไล่ผมอย่างเดียว

แล้วไล่ในสภานี่มันสง่างามมาก

ดีกว่าไปไล่ วิธีอื่น
หรือท่านคิดว่าวิธีที่ถูกเหมือนที่ท่านเคยไล่นายกคนก่อนเนี่ย

พวกผมใช้หนึ่งห้าสองพูดจากันด้วยเหตุด้วยผล

ก็อารมณ์จากชาวบ้านมันมาทับที่นี่มันก็ระบายอารมณ์ให้กัน
สภาผู้แทนรัศดรก็คือเงาสะท้อนของประชาชน
ประชาชนร้อนที่นี่ก็ต้องเดือด
ประชาชนร้องไห้ ที่นี่มาหัวเราะได้ไง

แล้วประชาชนเขา หงุดหงิด

ความงามของสภาผู้แทนราษฎรคือตรงนี้
คือมันเป็นเงาสะท้อนของประชาชน
เกินบ้างทะเลาะกันบ้างต่อว่ากันบ้าง
ท่านก็ต้องเข้าใจว่าพวกนี้เขาได้รับแรงกดดันมาผู้แทนเนี่ย
กลับบ้านนี่คำถามที่ผมได้รับเยอะที่สุด

ถ้าพูดเท็จ ชาวบ้านนี่ตอแหลสุธิน
ความจริงที่ผมได้รับมากที่สุดลงไปบ้านปั๊บเจอคำแรกเลย
สุทิน เมื่อไหร่จะไล่นายกออกให้หน่อย

ฟังเต็มนี่ กาหน้าสุธินเลย ไม่ใช่เฉพาะคนสารคามด้วย
ไปจังหวัดไหนก็พูดคำเดียวกันเอานายกออกให้หน่อย
ผมก็บอกว่าพวกผมก็ทำได้ตามวิถีนี้นะออกไม่ออกก็ มันสุดความสามารถแล้ว
นี่เป็นความจริงเลย เพราะฉะนั้น ก็ได้แต่พูดกันอย่างนี้แหละ

จะปิดสภาสัปดาห์นี้แล้วนี่ วันศุกร์ ไม่ได้คุยกันแล้ว
สองเดือน สภาหรือชาวบ้านเนี่ยมีความทุกข์
แค่ว่างเว้นสองเดือนนี่ชาวบ้านเขาก็ว้าเหวนะ
ว่าปัญหาเขาไม่ได้มาสู่ที่นี่ แล้ว

ก่อนจะถึงวันนั้นนะท่านนายกครับขอเถอะ

พร้อมกันก็ได้ยุบสภาเลย

ถ้าบอกว่าพวกผมไล่ท่านอย่างเดียว
ไม่เอาทางนั้นก็ได้ก็ยุบสิสภา

ก็สัปดาห์หน้าก็วาระหนึ่งผ่านสิ
มีนาก็ วาระแปรยติก็ซัดกันเต็มที่
เมษาก็วาระสองวาระสามจบ

ไม่ต้องมาน้อยใจว่าพวกผมไล่ท่าน

มากองที่นี่แล้วก็คุยกันแลกเปลี่ยนกัน
ผมบอกว่าท่านพูดผิดคิดผิด

ครับขอบคุณท่านสุธินครับ